เรามาต่ออีกเรื่องหนึ่งเรื่องของความหวังและความศรัทธากันบ้าง

ความหวังเราต้องยังมีนะคะแต่เราก็ต้องมีความหวังแบบตั้งสติด้วยคุณผู้ชมค่ะ
พาไปที่กาลสินก่อนก็แล้วกันค่ะที่วัดคารมป่าหวายในตำบลคำเหมือดแก้วที่อำเภอห้วยเม็ก
เขาบอกว่ามีไก่แจ้เป็นร้อยตัว ตัวเล็กตัวใหญ่ หากินกันอยู่อิสระทั่ววัดร่วมกับหมาวัด
โดยที่ไม่มีการรังแก่ไม่มีการวิ่งไล่ทะเลาะเบาะแว้งใดเกิดขึ้น

ถูกต้องนายจำรัฐเรืองจันทร์ผู้ใหญ่บ้านป่าหวายเขาบอกว่า
ไก่แจ้เนี่ยนะมันขยายพันธุ์ไปทั่ววัดตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สี่ตัวมาถวายเจ้าอาวาสปีก่อน
แต่เดิมแม่ยายก็เลี้ยงไก่แจ้อยู่ที่บ้านเขารู้สึกว่าชีวิตการงานมันค่อนข้างมีอุปสรรค
ทำอะไรก็ไม่สะดวกราบรื่น เลยคิดว่าไงรู้ไหม มันต้องมาจากไก่แจ้แน่ๆ
เหรอฮะ อืมเขาบอกว่า
งานการทำอะไรติดขัดเป็นเพราะไก่แจ้แน่เลย

ไก่แจ้มันเซาเคราะห์มาให้เราใช่ไหมล่ะ

ไก่แจ้ผวนคำ

อันนี้คือวิธีการของ

พอถวายไก่แจ้แล้วโอ้โหไม่เชื่อก็ต้องเชื่อชีวิตครอบครัวดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย เจ้าอาวา
ก็ฝากมาบอกด้วยนะคะว่า
ใครอยากได้ไก่แจ้ไปเลี้ยงก็เอามาขอได้เลยนะ
แต่ห้ามนำไปเชื่อดเป็นอาหาร
ชาวบ้านเขาก็เลยถือเคล็ดเหมือนผู้ใหญ่บ้าน
มาขอไก่แจ้วัดแล้วทำยังไงคะคุณ
ครับ เอาเหรอ ทำไงฮะ ถวายคืน มาขอแล้วก็ถวายคืนจะได้เป็นไก่แจ้ แก้ใจ แก้ไข แก้ไข โชคลาภ เหมือนแบบแก้ แก้เคล็ดเอาเอามา
ยอมแล้วยอมแล้วจริงดิฉันสงสารไก่ที่มันวิ่งไปวิ่งมาตรงนี้เหลือเกิน
สงสารพระท่านมากกว่าที่ต้องดูแลสัตว์พวกนี้ด้วยนะ ใช่ค่ะ
ไปต่อกันที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไซจังหวัดพระนครสุธิยานะครับ
นอกจากบรรดาประชาชนผู้ศรัทธามากราบไหว้ปู่ฤษีพรหมเมษแล้วก็กุมารเจ้าสัวเฮง
ส่องเลขโสรสะระตะในอ่างน้ำมนต์นำไปเสี่ยงโชคแล้วนะครับ
ยังมีนายพิเชษชาบรีศรีชาวสมุทรประการ
พาภรรยาและแม่ยายมาแก้บนกุมารเจ้าสัวเหง
หลังจากเคยมาขอให้ความรักของทั้งคู่สมหวัง
และขอให้แม่ยายหายจากอาการปวดเข่ารวมทั้งได้โชคลาภ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอาสมมาแล้วห้างวด
ได้เงินหลายแสนบาทก็ต้องมาแก้บนแบบนี้นะครับ
ส่วนที่นครศรีธรรมราชค่ะชาวบ้านพากันไปดูตภาพน้ำยักษ์
ที่บ้านเลขที่ หนึ่งสามห้าทับหนึ่งสาม ของนายสามารถใจดี
อยู่ในตะบนปากนครอำเภอเมือง
หลังจากที่นายสามารถเนี่ยออกไปวางยอดักปลาในคลองขุด
เมื่อช่วงเย็นวันที่เจ็ดมกราที่ผ่านมา
แล้วก็ไปพบตภาพน้ำตัวนี้ติดยอมาด้วยค่ะ
นายสามารถบอกว่าตอนแรกนะคิดว่าเป็นตัวเงินตัวทอง

แต่พอเห็นว่าเป็นตภาพก็เลยเรียกเพื่อนบ้านมาช่วยกันยกขึ้นมา
แล้วก็นำมาใส่กระมังเลี้ยงไว้หน้าบ้าน
ภาพยักษ์ตัวนี้คุณผู้ชมหนัก ยี่สิบสองจุดห้า กิโลกรัม

กว้างสี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ
ชาวบ้านก็มาดูอาตภาพน้ำยักษ์ขนาดนี้เป็นยังไง
แล้วก็มาขอดูด้วยว่ามันมีลายเป็นยังไง
คลายที่กระดองอะนะ ใช่ บางคนไม่ใช่ขอส่งอย่างเดียวด้วยนะ ขอส่อง
ขอซื้อเลยค่ะให้ราคาสามพันบาทเป็นคุณคุณขายไหม
ไม่ เออเขาก็ไม่ขายนะแต่ว่าได้ติดต่อไปที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชาย
ฝั่งนครศรีธรรมราชให้เอาไปเลี้ยงเอาไปวิจัยต่อไป

ค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ
ศรีราชาจังหวัดชนบุรี กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาไปจับงูเหลือม
เห็นลายมันไหมเห็นลายมันไหมคือตอนแรกเนี่ย
บ้านหลังนี้เป็นของนางสวนแซ่ลีวัยแปดสิบเอ็ดปีคุณยายสวนนะ
คุณยายแกตากผ้าอยู่ตากผ้าไปทีละผืนทีละผืน
เหลือไปเอ๊ะมันลายมันเหมือนงู
ตอนแรกนึกว่างูปลอมเอาไม้ไปเคลียร์เอ้าขยับได้
เป็นงูจริงก็รีบแจ้งกู้ภัยมาช่วยกันจับงูเหลือมเนี่ยแหละค่ะ
บ้านเลขที่ของคุณยายคือบ้านเลขที่สองสองเจ็ดทับสามศูนย์นะ
อยู่ที่ตำบลสุรศักดิ์กู้ภัยใช้เวลาตั้งยี่สิบนาทีอะค่ะ
ยื้อยุดฉุดกระชากกว่าจะเอาเจ้าเหลือมยาวห้าเมตรตัวเนี้ย
ออกมาใส่กระสอบปุ๋ยไปปล่อยป่าได้สำเร็จ
นี่ ยายสวนแกตาฝ้าฟางดีนะที่หัวมันมุดอยู่ในโพรง
เพราะยายแกเอาไม้ไปเขียด้วยไงเนี่ยคุณยายแกแปดสิบเอ็ดแล้วแกตากผ้าอยู่
พอเป็นงูจริงรีบเรียกเพื่อนบ้านเลยบอกให้เรียกกู้ภัยมาช่วยจับงูให้ยายที